ดูเรื่องนี้หน่อยนะคะคือเหตุการณ์เนี่ยแหมเกือบสวยอ่า
ใช้มีดไล่ฟันขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ฟันแก๊งมัธยมนะคะ
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวเลย
ผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นพอดีเกือบซวยค่ะ
เพราะมอเตอร์ไซค์ของนักเรียนมัธยมไปเกี่ยวรถเขาล้ม
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจว่าเป็นแก๊งเดียวกับนักเรียนมัธยม เอ้า
เข้ามาจะเอามีดฟันคนที่เขาไม่เกี่ยวเขาบอกผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
สุดท้ายแล้วอีกกลุ่มเนี่ยค่ะผละไปเลยนะคะแหมรอดตายหุดหวิดเลยค่ะ
แม่ ดู อีกมุมหนึ่ง
เขาเป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย

แล้วอีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกับแก๊งมัธยม
แล้วแบบที่พี่ปุ้ยบอกรอดหวุดหวิดจริง

เห็นแล้วแม่

เขาต้องบอกว่าผมไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ สิบสาม มิถุนายน

ตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
โอ้ รอดตายหุดหวิดเลยนะคะเจ็บตัวด้วยอะ

รถพังรถพังแต่ว่าโชคดีมากเลยนะคะ
ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
อาสาช่วยซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้กับผู้ชายชุดดำ
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรที่โดนลูกหลงฟรีค่ะ
เพราะว่าเห็นใจ ซ่อมฟรีด้วย พี่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์บอกว่าเห็นใจ ด้วย เยี่ยมพี่

ที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแล้วเกือบซวยเกือบตายด้วยค่ะ
อ่านะคะที่สุดแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้สิบสี่มิถุนายนค่ะ
ตำรวจสพสำรงเหนือตามไปรวบตัวได้ยกแก๊งแล้วนะคะ
วัยรุ่นคนก่อเหตุทั้งสี่คนค่ะ
เป็นนักเรียนวิทยาลัยเทคโนแห่งหนึ่งค่ะ
อ่ามีทั้งกำลังเรียนอยู่แล้วก็ถูกสั่งพักการเรียน
อายุอนามก็สักประมาณช่วงสิบหกถึงสิบแปด
กำลังซ่าเลยเนอะ กำลังห้าวเลย
กำลังห้าวเลยค่ะแล้วมันหนักกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมพี่เบิร์ดดอม
อะไรฮะ หนึ่งในสี่มีผู้หญิงด้วย
อ๋อเหรอใช่ค่ะแล้วเนี่ยมีดที่ไล่ฟันเขา
เมื่อกี้ถ้าฟันเข้าไปนะ อยากเห็นคนใส่หมวกขาว
แม่เหลือเกินเมื่อกี้
ทั้งหมด ทั้งหมดยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง การ
อ้างบอกว่าก็ถูกอีกฝ่ายนักเรียนมัธยมขาสั้น
ใช้มีดชี้หน้าท้าทายก่อนก็เลยโกรธ
ก็เลยโกรธขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาจะเอาคืน
อะตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยก็นำตัวทั้งหมดเนี่ย
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเดี๋ยวจะประสานให้ชาย
ดำที่ได้รับบาดเจ็บเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้รีบหลบได้หลบเลยนะ
เห็นวัยรุ่นแบบตามไล่ฟันกันแบบนี้นะ
แต่เข้าใจแหละว่าเขาอยู่บริเวณนั้นอาจจะหลบไม่ทันด้วยนะคะ